เหตุเพลิงไหม้ที่โบสถ์ที่วัดข้อควายหรือว่าวัดสามัคคีราชบำรุงที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทีนี้ในโบสถ์ที่พังเสียหายเนี่ยแต่ว่าพระประธานท่านไม่ได้ถูกไฟไหม้ ก็มีเหตุที่ชาวบ้าน
จะเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจพระประธานท่านจะเสียใจที่โบสถ์ไฟไหม้จนร้องไห้ออกมาหรืออย่างไร
ที่พระเนธหรือว่าดวงตาของพระประธานเนี่ยมีเหมือนกับสายน้ำตาไหลออกมาเลย
เดี๋ยวท่านผู้ชมคอยดูนะฮะ ทางเจ้าวาดวัดนะ
ทางคนที่เขาบอกว่าเออมันไม่น่าจะใช่หรอก
ต้องออกมาช่วยกันชี้แจงใหญ่เห็นไหมฮะ ไหลออกมาเป็นคราบเลยอะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับดวงตาพระประธานปางมารวิชัยในโบสถ์
ตาด้านซ้ายน้ำตาไหลออกมาสองสาย ด้านขวาน้ำตาไหลออกมาหนึ่งสาย
ชาวบ้านบอกว่าท่านคงเสียใจที่โบสถ์เกิดเพลิงไหม้
ยกมือกราบไหว้ด้วยเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระประธาน
ค่ะ เพราะองค์พระประธานไม่ได้ถูกไฟไหม้เสียหายอะไรเลย
แต่กลับมีแบบนี้ออกมา ในโบสถ์นะครับ พระพุทธรูปทุกองค์ถูกไฟไหม้หมด
ยกเว้นพระประธานกับพระหน้าองค์พระประธาน ผนังโบสถ์กลายเป็นสีดำ
ดานนี่จากสีขาวกลายเป็นสีเทาจากควันไฟ พัดลมหลอดไฟโต๊ะหมู่บูชา
ฐานนั่งสำหรับพระทำวัดในโบสถ์ถูกเพลิงเผาไหม้ทั้งหมด อืม
เสียหายหมดอะเหลือแค่พระประธานกับพระที่อยู่หน้าองค์พระประธาน
ท่านจ้าวาดวัดบอกว่าเมื่อตีสี่วันนี้ ก็กำลังทำวัดกันอยู่
แต่พอมาเปิดสวิตช์ไฟไฟไม่ติดพอเปิดประตูเข้าไปในโบสถ์
พบว่าไฟไหม้ตอนนั้นไฟยังคลุอยู่ในโบสถ์นะครับ
ตลบอบอวนด้วยควันก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกัน
คาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรเพราะช่างมาโยงสายไฟหลอดไฟกับพัดลมเอาไว้ด้วยกัน ทุ่มกว่าๆนี่แหละไฟมันจะสปาร์กตามวัด ดับติดดับติดดับติด
คิดว่าแต่ฝนตก พออีกทอดหนึ่งก็ พระก็ได้ยินเสียงคือยังก็จุดพลุนะปุบปับปุบปับเป็นงานก็ได้วาน พระคิดว่าแต่เขาจุดพลุกับงาน
แต่ก็มีชาวบ้านที่เขาก็มองในมุมความเชื่อของเขานะ ชาวบ้านที่มองในมุมหลักวิทยาศาสตร์ตรงนี้ก็มีนะครับ
ท่านเจ้าวาดก็ต้องออกมาบอกอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวท่านฟังนะครับ ค่ะ
นี่เป็นคู่บ้านคู่เมืองครับ ศักดิ์สิทธิ์มากครับ แล้วจากการที่เห็นน้ำตาไหลออกมาจากพระประธาน
มี มีหลวงพ่อคูณมา ให้ ปลุกเสกให้นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับ กันว่ายังไงบ้างคะ
ยิ่งแต่ศักดิ์สิทธิ์ใหญ่เลยชาวบ้านบูชากราบไหว้บูชา
แล้วตอนนี้อย่างที่ชาวบ้านเห็นว่ามีน้ำตาหยดลงมาชาวบ้านเชื่อกันว่ายังไงบ้าง ก็
ก็เสียใจครับที่ได้เห็นน้ำตา ของพระพุทธรูปครับ
ในส่วนตัวของผมนี่ที่ว่า พระประธานน้ำตาไหลเนี่ยผม
อาจจะสันนิษฐานแต่แต่ผมคนเดียวนะครับ อาจจะเขาเอาทำเอาลูกแก้วลูกอะไรทำทางนี่นะ
พอดับไฟดับไอเรียบร้อยแล้วมันถูกความเย็นมันก็ละไหล
ไอ้อันที่ไหลอยู่มันก็ติดอยู่งั้นเนาะ มันก็จะติดอยู่งั้นคนคนเห็นก็นึกว่า นึกว่าเอ่อตันน้ำตาไหล
ในส่วนตัวของผมนี่ที่ว่า พระประธานน้ำตาไหลนี่ผมอาจจะ สันนิษฐานแต่แต่ผมคนเดียวนะ
ครับ อาจจะเขาเอาทำเอาลูกแก้วลูกอะไรทำตาอย่างงี้นะ
ที่นี่พอถูกความร้อนปั๊บมันมันจะไหลลงมา
เอาพลาสติกอะไรสักอย่างหนึ่งทำทำลูกตาท่าน
ถ้าทำแก้วตาแล้วที่มันถูกความร้อนก็อาจจะละลายไหลลงมาอย่างนี้นะ เพราะว่า
พอดับไฟดับไอเรียบร้อยแล้วมันถูกความเย็นมันก็ละไหล
นี่ครับท่านผู้ชมครับคุณลุงวัยยาวัชกรวัดเนี่ยท่านก็บอกว่า
คิดว่าเป็นส่วนประกอบของวัสดุที่นำมาก่อสร้างมาทำพระประธานมากกว่า
ตรงจุดดวงตาส่วนมากจะใช้มุกใช้แก้วใช้นินใช้เปลือกหอย
โดนความร้อนไปก็ละลาย พอเพลิงมอด อากาศเย็นอากาศแห้ง
จบเรียบร้อยเรื่องความร้อนก็เป็นคราบติดอยู่แบบนี้นะครับ
แต่ว่าโบสถ์ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับชาวบ้านเคารพนับถือกันมาก

เนื่องจาก โบสถ์แห่งนี้นะครับเมื่อปี สองพันห้า
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเจ้าวาดวัดบ้านไร่ที่นครราชศรีมา
ท่านมาทำพิธีฉลองโบสถ์ให้และทำพิธีปลุกเสกเหรียญรุ่น
มหาอำนาจลุยไฟที่โบสถ์แห่งนี้ด้วย
ชาวบ้านก็ยังเก็บเหรียญเอาไว้เยอะแยะไปหมดเลย
เพื่อความเป็นสุริมงคลนี่ครับทุกผู้ชมครับค่ะ